ไปดูความคืบหน้าคดีอุ้มฆ่าสาวธอมกันหน่อยนะคะ
วันนี้ตำรวจค่ะได้นำตัวหนึ่งในผู้ต้องหาทำหน้าที่ขับรถกระบะ
คันที่ใช้ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนนครบาล ตำรวจนครบาลหนองค้างพลู
พร้อมกับตำรวจสืบสวนภูทรภาคเจ็ดและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานค่ะ
วันนี้ได้นำตัวนายนิวัฒน์สวยทองหรือว่าโจ๊กดอนชะเอม
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดตลิ่งชัน
ในคดีร่วมกันอุ้มฆ่านางสาวสุภักษรพลไทยสงฆ์สาวธอมจากห้องพัก
ในท้องที่สถานีตำรวจนครบานหนองค้างพลู
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
พร้อมเก็บหลักฐานจากรถยนต์ซึ่งเป็นรถกระบะนิสสันนาวาร่าสีดำ
ใช้เป็นยานพานะในการนำตัวนางสาวสุภักษรไปส่งให้นายสามารถแสงเงิน
เป็นอีกหนึ่งในผู้ต้องหาที่บ้านพักแห่งหนึ่ง
ซอยวาสนาหมู่สามตำบลปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งจุดนี้นายนิวัฒน์อ้างว่าทำหน้าที่แค่พาผู้เสียหายมาส่งเท่านั้นค่ะ
พลตำรวจโทสานิตมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
บใดที่ตำรวจยังไม่พบหลักฐานที่ชัดเจน
คงยังไม่สามารถระบุได้ว่านางสาวสุภักษรเสียชีวิตแล้วหรือเปล่า
ส่วนพันธุ์ตำรวจเอกอำนวยพงศวัสดิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่ง
จังหวัดราชบุรีซึ่งตกเป็นผู้ต้องหา จ้างวานเนี่ยนะคะตำรวจเตรียมจะนำตัวไปฝากขัง
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัวเพราะผู้ต้องหาเป็นข้าราชการตำรวจ
ยิ่งต้องทำให้เป็นเยี่ยงอย่างด้วยขณะที่ผู้ต้องหารายสำคัญอีกสองคน
ซึ่งเป็นข้าราชการทหารตอนนี้อยู่ระหว่างการหลบหนีแต่เชื่อว่าผู้ต้องหาสองคนนี้
เป็นคนนำร่างของนางสาวสุภักษรไปซ่อนเร้น หากตำรวจได้ตัวนายทหารทั้งสองคน
มาสอบสวนก็จะทำให้คดีมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
คุณผู้ชมได้ลงพื้นที่ไปที่บริเวณปากซอยเพชรเกษม หนึ่งร้อยหกสิบหก แยกสิบ
ซึ่งเป็นห้องพักแล้วก็จุดเกิดเหตุที่นางสาวสุภักษรถูกอุ้มหายตัวไป
โดยชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าก่อนวันเกิดเหตุประมาณ สามถึงสี่ วัน
มีรถกระบะมาจอดซุ่มอยู่โดยไม่มีคนลงมาจากรถกระบะ
จนกระทั่งวันเกิดเหตุนางสาวสุภักษรขับขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วก็ถูกรถกระบะคันดังกล่าวปาดหน้าจนรถของนางสาวสุภักษรล้มลง
จากนั้นได้ยินเสียงผู้ชายอ้างตัวเป็นตำรวจบอกกับนางสาวสุภักษรบอกว่า
ให้ไปคุยกันที่โรงพัก จากนั้นนางสาวสุภักษรก็หายตัวไป
ไม่กลับมาอีกเลยฟังเสียงเพื่อนบ้านที่ให้การกับเราค่ะ
ก็ได้ยินประมาณสี่ทุ่มครึ่งอะได้ยินเสียงรถนอนมาจอดตรงเนี้ย
มาจอดรอไม่ไม่ดับเครื่องสตาร์ทสตาร์ทเครื่องตลอดยายก็เลยว่า
มันรถอะไรเนอะก็นึกว่ารถหนุ่มสาวมาคุยกัน พอสักพักหนึ่งรถมอเตอร์ไซค
หญิงมันมาจากตึกโน้นมาตรงนี้เขาก็ปาดหน้ารถมอเตอร์ไซค์
ตรงเนี้ยล้มล้มลงไอ้หญิงก็พูดว่ามาทำอะไรหนู
หนูทำอะไรผิดหนูผิดหนูไม่ผิดนะทำอะไรหนู
มึงไม่ต้องมาเถียงกูกูเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจไปคุยที่โรงพักไป
เขาก็ดึงขึ้นรถไปนะ เพื่อนบ้านยังยืนยันด้วยนะคะว่าสาวธอมคนนี้จริงๆแล้วเป็นคนนิสัยดี
คบหาอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งมาสักระยะพอมาล่วงรู้ว่าหญิงคนดังกล่าวเนี่ย
คบหากันมีเสียเลี้ยงดูเป็นถึงนายตำรวจ
พยายามที่จะตีตัวออกห่างเนื่องจากเกรงกลัวอันตราย
แต่หญิงที่มาติดพันธุ์ไม่ยอมค่ะ จึงเป็นชนวนเหตุที่ทำให้สาวทอมคนนี้หายตัวไปอย่างลึกลับ